ติดตามเช้าข่าวชัดโซเชียลกัน

เรานำเสนอข่าวมีงูจงอางเข้าไปที่บ้านคุณยายคนหนึ่ง
เขาไปนอนซุกอยู่ใต้เตียงที่จังหวัดกระบี่
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็นำงูตัวนี้ไปเก็บไว้ได้
รอที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
งูจงอางตัวที่จับไปเมื่อสองวันที่แล้วเขาเป็นตัวผู้นะ
ทีนี้สองวันผ่านมาเมื่อวานนี้
มีงูจงอางเข้าบ้านคุณยายคนเดิมอีกที่กระบี่เหมือนเดิมอีก
และเขาว่าเป็นงูตัวเมียมาตามหาคู่
ใช่ค่ะเขาว่าแบบนั้นนะเขาว่าแบบนั้นนะคะ
ชาวบ้านว่าแบบนั้นแล้วก็มามุงดูกันเป็นจำนวนมาก

สองตัวนี้เขาน่าจะเป็นงูเจ้าที่เป็นความเชื่อ
น่าจะเป็นงูเจ้าที่และเป็นงูคู่กัน
ใช่ค่ะงูตัวนี้เป็นตัวเมียนะคะ
เพิ่งจับได้เมื่อวานี้ตัวใหญ่กว่าตัวผู้อีก

พรุดินนาจังหวัดกระบี่เข้าจับงูจงอาง
บ้านของนางเกลื้มทัพไซอายุแปดสิบสามปีนะคะ
เมื่อสองวันก่อนเจ้าหน้าที่ก็มาเหมือนกัน

มาจับงูจงอางตัวผู้ที่นอนซุกอยู่ใต้เตียง
โดยครั้งนี้งูจงอางเลื้อยจากหน้าบ้าน
หนีเข้าป่าข้างบ้านห่างไปประมาณยี่สิบเมตร
กู้ภัยเขาก็ตามเข้าไปค่ะใช้ไม้คล้องจับงูได้อย่างปลอดภัย
พบว่าเป็นงูจงอังตัวเมีย

เจ้าหน้าที่บอกตัวใหญ่กว่ายาวกว่างูตัวผู้ที่จับได้เมื่อสองวันก่อนอีก
ซึ่งงูตัวผู้ตอนนี้อยู่ไหนเขายังไม่ได้ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
จับไว้แล้วก็ขังไว้ที่หน่วยกู้ภัย
โดยหน่วยกู้ภัยก็เตรียมประสานสถานีวิจัย
และเพาะพันธุ์สัตว์ป่าที่จังหวัดพังงาน
นำงูทั้งสองตัวไปปล่อยพร้อมกันค่ะ

เล่าให้ฟังบอกว่าเดินเก็บปามอยู่ข้างบ้าน
ทีนี้ขากลับกำลังจะเข้าบ้าน
เห็นงูจงอางตัวนี้เลื้อยอยู่หน้าบ้าน
เหมือนพยายามหาทางเข้าบ้านของตัวเอง
เห็นแบบนั้นตกใจรอบสองหลังจากที่ตกใจไปแล้วเมื่อสองวันที่แล้วนะคะ
รีบโทรศัพท์แจ้งกู้ภัยให้มาจับ
เชื่อว่างูจงอางตัวเมียนี้นะคะที่พยายามหาทางเข้าบ้าน
น่าจะมาตามหาตัวผู้ที่จับได้เมื่อสองวันที่แล้ว
ส่วนชาวบ้านได้ยินข่าวนี่แหละค่ะเห็นภาพไหมคะ
มายืนมุงดู มุงดู มุงดูงูเหรอ มุงดูงู
ผมอยากให้ช่างภาพแพนกล้องไปบ้านเลขที่ซะหน่อยนะ
แต่หางตาอาจจะเห็นอาจจะเห็นบ้านเลขที่นิดนึง
พยายามมองทั้งข่าว ผมยังไม่เห็น ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีนะคะ
คือชาวบ้านเขามีความเชื่อว่างูสองตัวนี้เขาเป็นงูคู่
เป็นคู่ของเจ้าที่ที่จุดนี้